จันทบุรีกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเสร็จแล้ว
ไประยองหน่อยติดติดกัน
อ่าเดี๋ยวระยองฮิสั้น
คุณจะถามเดี๋ยวผมพูดผิด
คือที่ระยองเนี่ยที่บอกให้ไปคือไปกินขนมปังปิ้ง
เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยต้มยำแล้วไปกินขนมปังปิ้งเตาถ่านฮะ

เขาบอกว่าไส้ทะลักเยอะออกมาเลยแหละ
เออนะฮะคือลูกค้าคนไหนไปซื้อแล้วนะ

คุณผู้ชมครับร้านนี้ชื่อขนมปังปิ้งเตาถ่านไส้เยิ้มนะฮะ
ของคุณประภาพันธ์วงสูง

พ่อแม่ลูกทำกันในครัวเรือนว่างั้นเถอะ

คุณแม่ก็จะขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะ
ช่วงเย็นก็เปิดขายขนมปังปิ้ง

ขายตอนแรกขายชิ้นละยี่สิบห้าบาทครับคุณผู้ชมครับ

มีไส้ให้เลือกกว่ายี่สิบไส้เนี่ย

ส่วนขนมปังมีให้เลือกสามชนิดด้วย
ใครชอบขนมปังธรรมดาจัดไป
ใครชอบขนมปังชาโคก็จัดไปได้เหมือนกัน
ส่วนไส้ที่ลูกค้าชอบและขายดีคือ
แต่ที่ร้านนะเขาไม่เอาไส้ที่ทำจากหมู

เพราะอะไรเพราะว่าเผื่อลูกค้าที่นับถือศาสนาอิสลาม

ส่วนการย่างขนมปังด้วยเตาถ่านเนี่ยนะครับ
มันจะทำให้มีกลิ่นหอมกว่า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

ทุกอย่างยี่สิบจนกว่าโควิดจะเป็นศูนย์ช่วยกัน เออ เยี่ยมนะ